มีประเด็นนี้ค่ะที่เป็นประเด็นสืบเนื่องมาจากเรื่องของการชุมนุมด้วยนะคะ
กรณีที่มีผู้หญิงคนนึงใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ถือป้ายบอกว่าตัวเองถูกทำอนาจารย์ในโรงเรียน
ก็อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนักเรียนเลวเมื่อวานนี้นะคะ
ก็มีเสียงวิจารณ์แบ่งเป็นสองฝ่ายนี่นะคะภาพนี้ค่ะ
คือมุมหนึ่งก็บอกว่าชื่นชมที่กล้าออกมาพูดความจริง อีกมุมหนึ่งบอกว่าเธอใช่นักเรียนมัธยมจริงหรือไม่
ทีมข่าวของเราไปสอบถามมาค่ะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวหมวยนะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะคนที่ใส่ชุดนักเรียนออกมาชูป้ายกลางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนักเรียนเลวเมื่อวานนี้
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเธอบอกว่ากรณีที่เธอแต่งคอสเพลย์ชุดนักเรียน
ก็เพื่อต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้สังคมได้ตระหนักและรับรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น
โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยและไม่ควรมีเด็กคนไหนถูกทำอนาจารย์
แล้วก็อยากให้เด็กที่ถูกกระทำลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้อง
อยากจะให้สถานศึกษามีมาตรการเรื่องนี้ที่ชัดเจนด้วยฟังเสียงของเธอค่ะ ความจริงหนูอะไอ้เรื่องชูป้
มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่เนืองๆออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่เนืองๆประมาณสองปีแล้วแต่ว่าแค่เรื่องนี้มันเพิ่งได้รับความสนใจสังคมควรจะตื่นรู้เรื่องนี้ออกมาพูดเรื่องนี้ เมื่อมันมีเมื่อเมื่อเรื่องของหนูมันถูกเปล่งเสียงออกไป
มันมีคนที่พูดในลักษณะว่าฉันก็เคยโดนฉันเข้าใจ
ฉันเคยโดนตอนประถมฉันเคยโดนตอนอนุบาลฉันเคยโดนตอนมหาลัย
อย่าปล่อยให้เรื่องนี้ทิ้งเอาไว้
เพราะถ้าเขาทำกับหนูแปลว่าเขาทำกับคนอื่น
แล้วมันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเด็กคนนี้
จะมีความเปราะบางทางจิตใจไหมก็คือป่วยเป็นโรคจิตเวทในอนาคตเหมือนหนูหรือเปล่า
การที่ได้จัดการเรื่องนี้อย่างถูกต้อง
น้องจะได้รับการรักษาแล้วก็เยียวยา
เธอก็เลยบอกว่าหลังจากที่เธอออกมาเคลื่อนไหว
ก็มีคนให้กำลังใจเยอะนะคะ
กับเธอจำนวนไม่น้อยแต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด
ในโลกโซเชียลก็ตั้งคำถามว่าเธอโกหกหรือเปล่า
แล้วก็มีการขุดประวัติเธอด้วยนะคะ
คือปัจจุบันไม่ได้เป็นนักเรียนมัธยมแล้ว
ยืนยันว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
สมัยเรียนมัธยมเคยถูกครูในโรงเรียนกระทำอนาจารย์จริงนะคะ
ยืนยันว่าในอดีตเธอเคยโดนกระทำจริง
แต่ไม่ถึงขั้นข่มขืนสุดท้ายมีการไกล่เกลี่ย
แล้วก็ไม่ได้มีการลงโทษผู้กระทำด้วยซ้ำ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นความทรงจำที่เลวร้าย

กลายเป็นคนป่วยโรคจิตเวทมาจนถึงทุกวันนี้
ความจริงหนูโดนมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
แต่ว่ามาพูดกับคุณพ่อเนี่ยน่าจะหลังจากเรียนจบ
แล้วก็เริ่มรักษาตอนปีหนึ่งตอนนี้ปีสามใช่ไหม
เออก็ป่วยมาสี่ห้าปีแล้วมั้ง
ครูก็คนครูไม่ใช่แม่พิมพ์ของชาติ
ครูไม่ใช่ครูอาจจะไม่ใช่ต้นแบบ

กล้าที่จะเดินเข้าไปสถานีตำรวจ
กล้าที่จะไปเอาเรื่องกับโรงเรียน

นางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลด้วย
แล้วก็บอกว่าจะไปสอนอปทุมวันในวันพรุ่งนี้

ก็เหมือนกับว่าคนไม่ได้ใส่
คนไม่ได้เป็นนักเรียนแต่มาใส่ชุดนักเรียน
สร้างกระแสในสังคมในโลกโซเชียลขนาดนี้
ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยลักษณะประมาณนี้
เนี่ยที่คุณปรินาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามน้องหมวยนามสมมุติคนนี้ว่าเนี่ย
สสปรินาเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะ

เพราะว่าการแต่งคอสเพลย์มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมาย

จะได้มีการพูดคุยกันน่าจะดีกว่าเธอบอกแบบนี้นะคะ
แล้วเธอก็โพสต์ในโลกออนไลน์ของเธอนะฮะ
ว่าตอนนี้ทั้งภาพจริงภาพปลอมภาพมั่วอะไรของเธอเนี่ย

กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะในโลกโซเชียลนะคะ